ว่าเอ๊ะแล้วถ้าสมมุติเกิดกลับมา
กลับมาจริงเนี่ยจะยังไงต่อนะ

จะต้องควบคุมตัวแล้วก็มีการส่งสารตามไหมจับด้วย
เราไปถามเรื่องนี้กับบิ๊กโจ๊กค่ะ
ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เปิดเผยถึงกรณีนี้ว่าถ้าเกิดคุณทักษิณกลับมาสิบสิงหาเนี่ย
ก็ ถ้าเกิดว่ามีหมายจับแล้วก็คดียังไม่ขาดอายุความ
คือถ้าเกิดนับตอนนี้มีสามคดีที่ยังไม่ได้ขาดอายุความ
รวมแล้วโทษจำคุกรวมกันทั้งหมดสามคดีคือสิบปี
แล้วหลักการแล้วหมายจับจะแสดงในระบบฐานข้อมูล
ด่านตรวจคนเข้าเมืองที่สนามบินอยู่แล้ว

เมื่อคุณทักษิณกลับมาปั๊บผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองในสนามบิน
ข้อมูลตามหมายจับก็จะแสดงให้กับพนักงานได้ทราบเลย
ว่านี่ไงคุณทักษิณเป็นบุคคลตามหมายจับ
แล้วหน้าที่ของตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ก็จะต้องมีการควบคุมตัวผู้ต้องหาส่งให้กับศาล
ขั้นตอนหลังจากนั้นก็จะเป็นการปฏิบัติ
ตามคำสั่งของศาลนะคะ แล้วก็กรณีเดียวกันในการเดินทางเข้าเมือง
โดยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวแล้วลงจอดที่สนามบินอื่น
สมมุตินะไม่ได้ไปลงดอนเมืองลงบนหกของกองทัพอากาศ
อยู่ใกล้กับดอนเมืองก็จริงก็ต้องผ่านด่านขั้นตอนของการตรวจคนเข้าเมือง
เหมือนกันเหมือนกันกับกลับที่ดอนเมืองเลยนะคะ
แล้วก็การข่าวความเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมืองต่าง
บิ๊กโจ๊กก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่พบการเคลื่อนไหวของกลุ่มไหนนะ
แล้วก็ยังไม่เจอการข่าวที่น่ากังวล
สิงหาฟังบางช่วงบางตอนที่บิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์
การเข้าความเรียบร้อยทั่วไปค่ะท่าน
มีไม่มีอะไรที่อันตรายนะครับนะก็ก็ไม่มีอะไรก็เรียบร้อย
แต่ว่าส่วนจะกลับไม่กลับก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะนะครับ
เป็นเรื่องของตมตมก็ต้องดำเนินการตามกระบวนการ

แต่หมายจับทุกคนเนี่ยที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยมันจะต้องขึ้นในระบบของการ
มันโชว์อยู่แล้วนะถ้าถ้าถ้าหากว่ามีหมายก็ต้องโชว์อยู่นะครับ
ดำเนินการตามขั้นตอนวิธีการ
ก็สุดท้ายก็อยู่ที่ศาลนะครับศาลท่านก็ต้องสั่งยังไงเดี๋ยวต้องว่าไปอีกทีนะครับ บิ๊กโจ๊ก
ก็บอกก็มีขั้นตอนนะนะ ใช่ค่ะให้สัมภาษณ์เมื่อเช้านี้เนี่ยนะคะ
แล้วนอกจากนั้นนอกจากคุยกับบิ๊กโจ๊กแล้ว
เราไปถามรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานค่ะ

เพราะว่าเมื่อเช้านี้พอหลังจากเข้าพบบิ๊กโจ๊กแล้ว
ก็มีการให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องเกี่ยวกับมาตรการในการดูแลความปลอดภัย
ถ้าเกิดว่าคุณทักษิณกลับมาวันที่สิบสิงหาจริง
กองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ยืนยันนะว่าเตรียมการมาแล้วตั้งแต่ตอนแรก
หรือที่มีข่าวคุณวันนั้น สิบสอง ใช่ สิบสอง กรกฎาคม
ก็แผนเดิมนะฮะที่เป็นเอกสารลับเอกสารหลุดออกมาก็ตามนั้น
ถูกต้องก็ตอนนี้เนี่ยทางตำรวจนครบานเองก็มีการดูความเคลื่อนไหวว่า
เอ๊ะ สิ่งที่มีการประกาศไปโดยเฉพาะผ่านทางโซเชียลมีเดียของลูกสาวอย่างคุณ อิงเนี่ยครับ
สรุปแล้ววันที่ สิบ สิงหาคุณทักษิณจะกลับมาจริงไหม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราได้เห็นเอกสารพวกขั้นตอนการดำเนินการต่าง
เอาไว้เรียบร้อยทุกเส้นทางแล้วเหมือนกันต้องแยกนะ
ไม่ว่าจะเป็นกลับมาในเวลาราชการหรือกลับมานอกเวลาราชการ

ผมว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาเตรียมการไว้หลายครั้งหลายคราแล้วเนาะ
ตั้งแต่ได้ยินข่าวว่าคุณทักษิณจะกลับมากี่ครั้งแล้วก็ตามนะฮะ
แล้วก็ล่าสุดบอกว่าจะกลับมาวันเกิด

ถ้ากลับมาวันที่สิบก็ใช้แผนเดิมทั้งหมด

คุณอิ๊งบอกด้วยนะคะว่าสาเหตุที่ต้องลงดอนเมืองเพราะว่า
คุณพ่อเนี่ยจะใช้เครื่องบินส่วนตัวมา ส่วนตัว